แพทย์หญิงอุรารมพันธุมผล

ช่วงที่แล้วได้รับคำแนะนำ

กันไปแล้ว มาถึงช่วงนี้

ข้อสงสัยที่มีอยู่ในโซเชียล
รวมถึงความเชื่อตั้งแต่โบร่ำโบราณ

อย่างนี้ในอินเตอร์เน็ตอีกแหล่งข้อมูลต่างเยอะแยะมากมายเราจะเชื่ออะไรตรง

เอาเริ่มก่อนเลยดีกว่า คำถามแรกเลยเขามี ให้ก่อนเลย
ความเชื่อมาว่าคนท้องห้ามไปงานศพเพราะอะไรอะคุณหมอ เนื่องจากว่า

เชื้อโรค ที่วัด อืม

มีการเผาศพมันก็จะมีเชื้อโรคที่ฝุ่นละอองที่เผาฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศบริเวณนั้น
เขาก็กลัวว่าคุณแม่จะสูดเข้าไปแล้วทำให้มีการติดเชื้อ

ก็ถ้าจำเป็นจริงก็คงจะไปได้
ก็คือแต่รู้แล้วว่าไม่ใช่เรื่องโชคลางอะไรหรอก
มันเป็นเรื่องแบบว่า สุขภาพมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยนะที่ไม่ดีนะคะ สุขภาพ
ต่อไปของพิษบ้างเขาบอกว่าจะต้องดื่มน้ำมะพร้าวเยอะ
ลูกจะได้ตัวขาวผิวผุดผ่อง

ในทางการแพทย์ไม่มีการวิจัยใดที่ทำวิจัยแบบนี้
แต่ว่าก็เคยเห็นเคยเห็นบ้างค่ะ
แต่ว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งในบ้านที่ขาวด้วยนะคะ
ไม่ได้เพียงแค่น้ำมะพร้าวเพียงอย่างเดียว

ก็อย่างเขาบอกว่าถ้าเกิดท้องแหลมเนี่ยนะคะ

อันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อของสมัยโบราณมากกว่าค่ะ
วิธีดูดูคันอย่างนี้เนอะ
บางคนเขาคลำค่ะแล้วมันแหลม
ก็เป็นผู้ชายหมอก็เคยคลำเหมือนกันค่ะ

คนท้องเนี่ยห้ามนอนหงาย

ตัวลูกจะกดอยู่บนเส้นเลือดดำใหญ่
ทับเส้นเลือดแดงใหญ่ที่ไปเลี้ยงลูกไงคะ

โครงกระดูกเราเนี่ยไปงออยู่อย่างนี้มากอะค่ะแล้วเรานอน
หลังนาบกระดานไม่ได้ แต่เคยเห็นแม่ห้อยหัว
แม่แม่ค้างคาวค่ะ อะข้อต่อไปค่ะ จริงหรือเปล่าว่าคนท้องเนี่ยห้ามทำสีผม ค่ะ เนื่องจากว่าคุณแม่ที่ทำสีผมอะค่ะ
ก็จะได้กลิ่นและสารเคมีที่ทำสีผม
อันนี้คือตอนที่ลูกยังอยู่ในท้องอยู่ใช่ไหมคะ

รวมถึงช่วงที่ลูกคลอดออกมาแล้ว

เพราะว่าเล็บก็มีสารตะกัวที่เล็บค่ะ

อาจจะทำให้มีสารโลหะหนักในร่างกาย
คุณแม่เดี๋ยวไปสู่น้ำนมไปสู่ลูกได้

อันนี้ดี อันนั้นใช้ได้ค่ะ

คนท้องห้ามกินหัวปลี

อันนี้ก็ไม่มีการวิจัยทางการแพทย์เหมือนกันค่ะ

เพราะว่าเร่งน้ำนมดีดีหัวปลี

เป็นอาหารไทยพื้นบ้านที่เร่งเพิ่มน้ำนม
จริงเยอะมากเลย มีอีกนะโอ้ของคุณแม่นี่อยากอยากรู้แล้ว โหดมาก
เรื่องของการอาบน้ำเขาบอกว่าถ้าเกิดอาบน้ำดึกเนี่ยนะคะ
คนตั้งท้องเนี่ยจะทำให้มีน้ำคล่ำเยอะมันจริงเหรอคุณหมอ
อันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการอาบน้ำกลางคืนมันเย็นค่ะ
มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยจากที่อุ่น
เราจะต้องฮีตตัวเองขึ้นแค่นั้นเองค่ะ

แต่ว่าที่จริงก็ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับน้ำคร่ำ

มีคุณแม่เขาไม่ให้สระผมเป็นเดือนเลยนะ

แต่ที่จริงแล้วควรจะทำความสะอาด
เพราะพวกผมเราก็อยู่กับลูกค่ะ
โอเคต่อไปของไอซ์ดีกว่า
เขาบอกว่าห้ามเตรียมของเด็กไว้ล่วงหน้า

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเช่นกันค่ะ
แต่ที่จริงหมอแนะนำว่า เตรียมไว้ดีกว่า
เพราะว่าเนื่องจากพอคุณแม่ท้องแก่แล้วคุณแม่เดินไม่ไหวค่ะ

ใช่แล้วคนอื่นซื้อก็จะไม่ถูกใจเรา
แล้วก็พยายามเลือกสีกลางไว้ก่อน
จะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
แต่ตอนนี้เขาตรวจเพศได้ตั้งแต่เด็กเลยใช่ค่ะ
ตรวจได้ตั้งแต่ท้องเลยค่ะ
ก็ดีนะแต่เป็นคนเตรียมไว้ก่อน
เพราะว่าจริงอย่างที่คุณหมอบอกอย่าง หนึ่งเนาะ เออไม่เวลา

เขาบอกว่าผู้ชายบางทีแพ้ท้องแทนภรรยา

ประทานหมูอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
คุณหมอแล้วอย่างเขาบอกว่าผ่าคลอดเนี่ยดีกว่าคลอดเอง
มันจริงเหรอนี่เขาเถียงกันมานานแล้วนะเนี่ย
อายุไม่เกิน สามสิบห้า ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ไม่มีข้อบ่งชี้ ไม่ได้ละ
ทางการแพทย์ในการคลอดผ่าคลอดแนะนำว่าถ้าคลอดเองดีกว่าค่ะ
หนึ่งก็คือมดลูกเข้าอู่เร็วไม่เจ็บแผล
วันรุ่งขึ้นคุณแม่สามารถลุกขึ้นยืนให้นม

เตะตะก้อกับพนักงานเลย

ผ่าคลอดเนี่ยค่ะคุณแม่ก็จะต้องพักฟื้นค่อนข้างนานนะคะ
นมก็จะมาช้า กว่าการ คลอดเอง นะคะอุ๊ยเหรออืม
แต่ถ้ามีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์
ก็คือเป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจ
หรือมีโรคประจำตัวอื่น

บอกคนผ่าคลอดนี่ก็จะมีลูกได้ไม่เกิน๓คน
เนื่องจากว่าท้องหลังมดลูกจะบางลง
น่ะมันเย็บเข้าไปอย่างเงี้ย
สามคนก็เยอะแยะถมเทแล้วแม่เอางี้ อันนี้
ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าห้ามดูโทรทัศน์ใกล้
เพราะว่ามันจะมีสัญญาณจากทีวีอย่างนี้
ไม่ควรจะเอามาแนบท้องอย่างนี้ค่ะคุยกับชื่อคุณพ่อพ่อโทรมาจ้ะลูกเอาไว้คุยได้บ้างค่ะแต่ว่าอย่างตลอดเวลา
นึกออกเลยอ้าวพ่อโทรมาคุยเร็วคุยเร็วไม่ควรเนาะ อย่าบ่อย ใส่ small ได้ไหม small อ๋อมันก็อยู่ คือคลื่นมันก็จะอยู่ ใกล้ๆค่ะ เพราะเราต้องถืออยู่
สายแบบห้าเมตร ออกมาลูกก็เล่นสมาร์ทโฟนได้เก่งเลย ก็ดีไกล แต่อันนี้เป็นข้อห้ามของเด็กปัจจุบันยุคปัจจุบันเราพบว่าเด็กเป็นสมาธิสั้นมากขึ้น
เพราะการเล่น การดูทีวี อ๋อ การที่เด็กดูทีวีมันไม่ได้ทำให้พัฒนาเร็วขึ้นเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ มันช้าลง
เพราะว่าเขาจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้น โดยที่เป็นฝ่ายรับฝ่ายเดียวจะพูดช้าจะ ก้าวร้าวค่ะเราควรจะยื่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ให้ลูกหลังห้าขวบขึ้นไป อืม อืมอืม อ๋อ
หลังห้าขวบนะคะช่วงเวลานี้เป็นเวลาสำคัญทีเดียวเขาบอกว่าวัยทองศูนย์ถึงห้าขวบ

คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเป็นของเล่นที่ดีที่สุด
สำหรับลูกในช่วงวัยหนึ่งถึงห้าปี
และอุปกรณ์ต่างเช่นนิทาน
เพราะว่าปกติเห็นเพื่อนนะจะชอบเปิด

พอยื่นให้ปุ๊บแต่ไม่
พ่อแม่สบาย แต่

เขาบอกว่าอย่าชมอย่าชมว่าน่ารักนะ
อย่าชมว่าน่ารักน่าชังน่าชังน่าเกลียด
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าชมว่าน่าเกลียดเนี่ย

นึกว่าพูดว่าให้พูดว่าน่าเกลียดต่อไปจะได้สวย อืม
คล้ายกันนั่นแหละ แม่

เคลียร์ทุกข้อสงสัยชัดเจนกันไปเลยทีเดียว

แพทย์หญิงอุรารมพันธุมผลกุมารเวชศาสตร์
อนุสาขากุมารเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดและปริกำเนิด

แม่เก่งมากเลยอะ คุณหมอตาลและแม่เก่งมากคือแม่ครบไม่ไม่ผิดเลย คุณหมอตาล
และนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆสำหรับคุณแม่มือใหม่
ที่บอกได้เลยว่าครบทุกขั้นตอนที่ต้องรู้จริงๆค่ะ
ใครที่พลาดไปสามารถรับชมย้อนหลัง
สำหรับวันนี้แม่บ้านประจันบานต้องลากันไปก่อน

เป็นอาหารไทยพื้นบ้านที่
เร่งเพิ่มน้ำนมจริงโอ้โหพุ่งอย่างกับสาย
ดับเพลิงเลยคุณหมอ จริงๆตอนให้นมลูกอะพอเขา

แล้วลูกทำไงกระโดดงับเลย อย่างเงี้ยลูกทำอย่างนี้เลยหมอ ลูกถอยหนี